ได้เกิดเหตุโจรต่างชาติชาวจีนมองโกล

จนเกิดการยิงต่อสู้กันชุลมุน

หัวหน้าแก๊งที่บงการอยู่เบื้องหลัง

กลับไปใช้ปล้นธนาคารต่อที่ประเทศจีน
หวังสร้างตัวเป็นแก๊งมาเฟียที่นั่น
เหตุเพราะที่จีนปืนแพง

ย้อนกลับไปวันที่ สี่ มีนาคม สอง

ย่านศูนย์การค้าสามยอดพลาซ่า

ซ้อนท้ายรถจักรยานยนต์สองคัน

ส่งเสียงขู่กรรโชกเป็นภาษาจีน
ต้องการกุญแจไขตู้เซฟปืน

และถูกมีดแทงเข้าที่ไหปลาร้า

คนร้ายจึงพากันออกจากร้าน

แต่มีตำรวจผ่านมาพบเหตุการณ์พอดี
จังหวะนั้นรถจักรยานยนต์คันหนึ่งของคนร้าย

หนึ่งในคนร้ายจึงยกปืนขึ้นมาขู่ตำรวจ
ทำให้ตำรวจชักปืนยิงสวนไปสองนัด
โดยคนร้ายทั้งสองคนได้รับบาดเจ็บ

ได้ขี่รถจักรยานยนต์อีกคันหลบหนีไป

ยังไม่ทันหนีออกจากศูนย์การค้าได้
ก็ถูกดาบตำรวจจรินสุบรรณพวงศ์
ผบ.หมู่ปสภ.ปากเกร็ดยิงปืนสกัดไว้

เจ็บสาหัส อีกคนเห็นท่าไม่ดี
ทิ้งทั้งเพื่อนทั้งรถและวิ่งหนี
ไปซ่อนตัวที่บ้านร้างในซอยศิริชัยหนึ่ง

เจ้าหน้าที่ตำรวจจับกุมคนร้าย
ที่ก่อเหตุปล้นครั้งนี้ได้ทั้งหมด
หนึ่งในคนร้ายไปเสียชีวิตที่โรงพยาบาลในเวลาต่อมา

และเข้าตรวจสอบโรงแรมที่คนร้ายเข้าพักก่อนเกิดเหตุ

ยังมีคนร้ายอีกหนึ่งรายเป็นหัวหน้าแก๊ง
ที่คอยสั่งการด้วยวิทยุสื่อสาร

และกำลังหลบหนีตัดหางปล่อยวัดพรรคพวก
วันถัดมาเวลาตีหนึ่งของวันที่ ห้า มีนาคม สอง

มีบุคคลหน้าคล้ายกับนายเชียงหยาง
อยู่ที่สถานีรถไฟหัวลำโพง

นายเชียงหยางซื้อตั๋วรถไฟสายเชียงใหม่ขบวนที่ห้าสิบเอ็ดตำรวจจึงได้วางแผนจับกุม
หลังจากนั้นรถไฟวิ่งถึงสถานีนครสวรรค์เวลาตีสองห้าสิบสามนาที
ทันทีที่รถไฟขบวนดังกล่าวมาถึง เจ้าหน้าที่ตำรวจระดมกำลังบุกเข้าตรวจค้นทั้ง สิบเอ็ด โบกี้
พบนายเชียงหยางนั่งหลับอยู่ในโบกี้ที่หกจึงเข้าจับกุมตัวนายเชียงหยางทันที
หลังสอบสวนนายเชียงหยางให้การว่าตนเดินทางเข้าเมืองไทยในช่วงปลายเดือนกุมภาพันธ์
โดยที่ไม่ได้รู้จักกับกลุ่มผู้ต้องหาคนอื่นมาก่อน ต่างคนต่างเดินทางเข้ามาในประเทศไทย
แต่มาเพื่อจุดประสงค์เดียวกันโดยทั้งห้าคนได้พบกันที่พัทยาแล้วจึงวางแผนร่วมกัน
จากนั้นทำการเช่ารถจักรยานยนต์ทั้งสองคันและซื้อปืนบีบีกันที่ร้านในเมืองพัทยา
เพื่อนำมาก่อเหตุในกรุงเทพแต่ก็ไม่สำเร็จถูกจับกุมตัวได้ทั้งหมด
โดยนายเชียงหยางให้การสารภาพว่าเหตุที่มาปล้นปืนที่ไทยเพราะตนอยากมีอำนาจที่จีน
แต่ที่ประเทศจีน ปืนมีราคาสูงมากและค่อนข้างหายาก จึงหวังว่าจะมาตั้งตัวที่ประเทศไทย ปล้นปืน
และนำกลับไปใช้ก่อเหตุต่อในประเทศของตนเพื่อสร้างเนื้อสร้างตัวหวังได้เป็นหัวหน้าแก๊งมาเฟียที่จีน
คดีนี้ผู้ต้องหาทั้งหมดโดนตัดสินรับโทษข้อหาร่วมกันปล้นทรัพย์โดยมีและใช้ยานพาหนะ
กระทำผิดตามพรบอาวุธปืนและพรบวิทยุคมนาคมไปฝากขังที่ศาลอาญาสิบสองวันและคัดค้านการประกันตัว
จากนั้นจึงถูกคุมตัวรับโทษที่เรือนจำพิเศษกรุงเทพต่อไป
พลตำรวจโทณัฐธร เพราะสุนทรผู้บังคับบัญชาสำนักงานตรวจคนเข้าเมืองกล่าวว่า
ผู้ต้องหาทุกคนที่ปล้นปืนต้องถูกดำเนินคดีตามกระบวนการยุติธรรมของประเทศไทยให้จบก่อน
หลังจากรับโทษครบกำหนดแล้ว บุคคลเหล่านี้จะถูกส่งตัวให้สตม.ส่งตัวกลับประเทศจีน แล้วขึ้นบัญชีดำ
ห้ามไม่ให้เข้ามาในประเทศไทยอีกต่อไป